ดูส่วนของพื้นที่ระนองกันก่อนนะคะ
ยังคงมีฝนตกกระจายทั่วพื้นที่
ขณะที่หน่วยงานราชการต่างก็ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยนะคะ
โดยที่จังหวัดระนองค่ะยังคงเฝ้าระวังพายุโซนร้อนปลาบึกในทุกพื้นที่นะคะ
การท่องเที่ยวทางทะเลก็ยังคงประกาศปิดห้ามเรือทุกชนิดออกจากฝั่ง
นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปยังเกาะต่าง
รวมถึงชาวบ้านที่ติดต่อค้าขายระหว่างจังหวัดประเทศเมียนมาด้วยนะคะ
ก็คือจังหวัดเกาะสองซึ่งก็สั่งห้ามด้วยเช่นกันจนถึงเที่ยงวันวันพรุ่งนี้ค่ะ
ด้านนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ที่เกาะก็มีการพยายามที่จะเดินทางออกมานะคะ
ซึ่งขณะนี้มีเรือรบสงขลาออกไปรับนักท่องเที่ยวกลับขึ้นฝั่งที่จังหวัดระนองเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนสภาพอากาศโดยรวมในพื้นที่จังหวัดระนองนั้นขณะนี้ยังคงมีเมฆปกคลุม
มีฝนตกกระจายทั่วพื้นที่แต่ว่าไม่มีลมกระโชกแรงนะคะ
ส่วนกลุ่มจังหวัดด้านเหนืออ่าวไทยอย่างสมุทรปราการเราเตือนกันต่อเนื่องเลยนะครับ
ซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนปลาบึกเช่นกัน
ช่วงเช้าที่ผ่านมาพื้นที่สมุทรปราการบริเวณอำเภอพระประแดงอำเภอพระสมุทรเจดี
น้ำทะเลหนุนสูงไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ก็ส่งผลทำให้การจราจรบางพื้นที่ไม่สามารถที่จะสัญจรได้โดยเฉพาะรถเล็กค่ะ
ส่งผลให้การจราจรติดขัดด้วยโดยเฉพาะถนนสายหลักนะคะ
ก็คือสามศูนย์สามสุขสวัสดิ์ปร่อมพัดจุน
มีปริมาณน้ำท่วมสูงจนมิดถนนทั้งสองเลนเลยค่ะ
ทำให้การจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าสลับกับหยุดนิ่ง
นอกจากนี้นะคะบ้านเรือนประชาชนก็ได้รับผลกระทบกว่าร้อยหลังคาเรือนด้วย
จากกรณีที่มีมวลน้ำไหลเข้ามาท่วมบ้านเรือน
ชาวบ้านต้องช่วยกันขนข้าวของหนีน้ำขึ้นไปอยู่ที่สูง
แต่ว่าโชคดีนะคะที่มวลน้ำไหลเข้าท่วมในช่วงเช้าก็เลยเก็บของได้ทัน
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจโทสุภกรเจนอนุศาสตร์สารวัตรจราจรสพพระสมุทรเจดี
ก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณสามแยกพระสมุทรเจดีป้อมพระจุลจอมเกล้า
ไปจนถึงปากซอยวัดแหลมฟ้าผ่า
เนื่องจากพื้นที่นี้ระดับน้ำนั้นสูงกว่าที่อื่น
ทำให้การจราจรติดขัดหนาแน่นแต่ว่าสถานการณ์ก็ค่อยดีขึ้นเป็นลำดับค่ะ